จากเหตุการณ์ที่มีรถเมย์สายแปดนะฮะที่ซิ่งขับฝ่าเครื่องกั้นทางรถไฟไป
จนทำให้เสี่ยงว่าจะเกิดอันตรายสุดท้ายคนขับรถคันนี้โดนไล่ออกแล้วนะครับ
ซิ่งแซงขวาปุ๊บไปชนเครื่องกั้นเขาต้องยกขึ้นแล้วก็เอาลงใหม่
รถไฟจะมาอยู่แล้วว่าทำไปได้นะผู้โดยสารก็เต็มรถไปหมดเลย นะฮะ เนี่ยโอ้โห
จอดติดอยู่ที่บริเวณหน้าทางกั้นทางรถไฟที่มีไม้กั้นกำลังเคลื่อนลงมา
แล้วรถเมคันนี้สายแปดเนี่ยขับมาเลนขวาสุดขับมาด้วยความเร็วไม่ยอมเบรก
ฝ่าไปเลยครับจนที่กั้นมันกระเด้งขึ้นไปเกือบจะหักนะแล้วในรถเมย์ก็มีผู้โดยสารเต็มคันด้วย
ในตอนเวลาตอนนั้นเนี่ยรถคันนี้เหยียบมาด้วยความเร็วเพื่อต้องการจะขับให้พ้นให้ผ่าน
ส่วนมากส่วนใหญ่นะที่เห็นเนี่ยก็รถเมษายแปดนี่แหละครับที่วิ่งเส้นทางนี้
ทำให้มีเหตุการณ์ชนเครื่องกั้นบ่อยครั้งย้ำว่ารถเมย์สายแปดไปชนบ่อยครั้ง
ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวที่ผ่านมาต้องคอยระวังเอง
เพราะว่าถ้าหยุดไม่ทันรถก็ชนที่กั้นมันก็จะพังก็จะซวยอีก เจอสัญญาณเปิด ส่วนมากเขาจะชอบ เหยียบคันเร่งเพื่อว่าจะรีบไปให้พ้น เชือกกั้นที่ลงมาครับ คือประมาณว่าพอเครื่องส่งสัญญาณปุ๊บเขาจะพยายามรีบ ใช่ครับใช่ ก็ส่วนมากจะเป็นพวกรถ
ถเมล์เลยครับ ครับผม ก็มีส่วนมากจะเป็นสายแปดนะครับ ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับ ไม่อยากให้ผ่าสัญญาณเวลาเจอสัญญาณเปิด เตือนแล้วก็อยากให้หยุดรถนะครับ
คุณคิดภาพนะ ถ้าเขาฝ่าตอนรถไฟมา มัน คงเกิด เหตุการณ์ที่แบบสลดเกิดขึ้นแน่นอนอืม ค่ะ ไม่อยากคิดเลยจริงๆ

ทีนี้นักข่าวเราไปถามนางสาวนิติการวีระอรุณพงศ์อายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นผู้ดูแลรถเมย์สายแปดคันที่เกิดเหตุนี่แหละของบริษัทร่วมกลุ่มสามสิบเก้าบอกว่าวันที่เกิดเหตุมันคือเจ็ดตุลาคม
คนขับรถเนี่ยคือนายประธานบัวปานซึ่งเป็นพนักงานใหม่เพิ่งจะทำงานวันแรก
วันที่เกิดเหตุมาขับรถวันแรกคุณผู้ชม

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทราบว่านายประธานเนี่ยเคยขับรถเมย์มาแล้วหลายสายเหมือนกันก็ตัดสินใจรับเข้าทำงาน
แล้วก็ไม่คิดว่าวันแรกจะมาทำวิรกรรมอะไรกันขนาดนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุก็สอบถามเจ้าตัวแล้วเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเขาไม่เห็นว่าที่กั้นมันลงมาแล้ว
แล้วก็ไม่เห็นว่ามีสัญญาณเตือนทางรถไฟสีแดงขึ้นก็เลยขับฝ่าไปเลย
หลังจากที่เป็นข่าวเป็นข่าวไปบริษัทสุดท้ายนะไล่ออกทันทีเพราะว่าทำผิดกฎอย่างร้ายแรงนะครับ อืม
การคือจะต้องไล่ออก แล้วไม่ให้มาขับ ในสายแปดอีกเลย ไม่คือเป็นบทที่ลงโทษอย่างรุนแรงของศาล
เรา แล้วก็ใน
กลุ่มก็จะไม่มีใครรับ เราได้พูดคุยกับเขาไหมครับพี่หลังจากเกิดเหตุ ก็คือถาม
เขาก็คือเป็นคนขับใหม่ด้วยนะ เขาบอกเราว่าไง เขาก็บอกเขาไม่ได้สวนไม่ได้อะไร
มาน่าจะมาขวาสุด เขาไม่เห็นเลยครับว่า เขา เขายังแบบ ไม่ได้มาขับไป
แหมวันแรกก็เปรี้ยวเลยนะฮะ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าแหมทำไมถึงขับมาได้หลายสายจังพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะครับ
ไปถามทางด้านของนายคมสรรโชธประดิษฐ์เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถร่วมบริการเอกชน
รักษาการรองภูมิในการขสมกก็บอกว่าตอนนี้ได้ปรับบริษัทกลุ่ม สามสิบเก้า ไปแล้ว
อัตราขั้นสูงสุดก็คือ ห้าพัน บาท แล้วก็ให้นายประธานคนขับเนี่ยนะฮะ
จากการเป็นพนักงานของคนขับรถสายแปดแล้วก็พักการเดินรถคันที่เกิดเหตุเจ็ดวัน
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้าตุลาคมแล้วก็ส่งรายชื่อของคนขับรถคันนี้คุณผู้ชมย้ำอีกที
คนขับรถคือนายประธานบัวปานนะฮะเขาส่งชื่อนี้ให้กับบริษัทรถเมย์ทุกบริษัท ไม่ให้รับเข้าไปทำงานอีก นะ
ส่วนที่จะมีการยึดใบขับขี่หรือไม่นั้นเป็นอำนาจของกรมการขนส่งทางบก
ก็ฝากไปยังกรมการขนส่งทางบกด้วยแล้วกันนะครับ
หลังจากเกิดเรื่องก็กำชับผู้แทนบริษัทให้กำกับดูแลพนักงานอย่างเต็มที่
เรื่องของกฎจราจรกฎระเบียบข้อบังคับต่างอย่างเคร่งครัดนะครับ
ถ้าพบว่าพนักงานกระทำผิดอีกจะลงโทษสถานหนักกับบริษัทซึ่งเป็นต้นสังกัดต่อไปนะครับ